ลุ้นไหมว่าจะเปิดมาเจออะไร โอ้ลุ้น

เปิดชักโครกมาเจองูเห่าอยู่

คุณป้าขออภัยนะคุณป้าฉี่ลาดเลยนะ

แล้วก็แล้วมันขดอยู่อย่างนี้ครับ

ที่บ้านสามแยกลุงปีนะครับตำบลกรุหยันอำเภอทุ่งใหญ่
กู้ภัยก็ไปช่วยคุณป้าเขาก็แจ้งกู้ภัยไปแหละแต่ว่าไปเช้าแล้วนะ
ฟ้าสางพอดีนะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวในห้องน้ำเนี่ยไม่เจองูแล้ว
เพราะมันลงไปในบ่อเกลอะแล้วอะมันลงเข้าไปแล้วจะไปเอาออกมายังไงก็ยากเหมือนกันนะฮะ
ก็กู้ภัยก็ใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งจับงูได้คุณผู้ชมเขาเก่งเหมือนกันนะ
ล้วงเข้าไปอย่างนี้ฮะความยาววัดได้สักประมาณเมตรครึ่งน้ำหนักสามกิโลด้วยกันนะ
เอาออกมาเสร็จก็ใส่กระสอบปุ๋ยไปปล่อยไกลบ้านคนหน่อย
ไปถามคนที่ประสบเหตุชื่อว่าคุณสุกัญญาอาสาเจ้า
บ้านก็บอกว่าเนี่ยก็ตีหนึ่งป้าก็ปวดปัสสาวะนะ
ก็นอนอยู่ก็ปวดท้องก็ลุกขึ้นมา

เดินเข้าไปฝาชักโคกมันปิดอยู่
ก็หงายฝาชักโคกขึ้นมาก้มลงดูสำรวจ
โอ้โหไปเจองูเห่าตัวเบลเลอร์เลยฮะนอนขดอยู่
กำลังอุ่นเลยอะในชักโครกพอดีอะ
คุณป้าก็ตกใจนะฮะกลัวทำอะไรไม่ถูก
สุดท้ายป้าบอกว่าโอ้ป้าฉี่ลาดใส่ผ้าถุงเลยลูกเอ้ย
เอออั้นไม่อยู่เลยนะครับแล้วก็วิ่งออกจากห้องน้ำ
ปิดประตูขังงูไว้ในห้องน้ำก่อน
ไม่ให้มันเลื้อยออกมาข้างนอกนะฮะแล้วก็นอนไม่หลับทั้งคืน
จนกระทั่งมาโทรหากู้ภัยตอนเช้าให้มาช่วยจับงูครับ
ดไฟในในครัวกับเปิดห้องเปิดฟ้าไว้แบบนี้ มันจะแท่งสว่างข้ามมามั่งกะหั่นไปเลยมันเห็นไปนั่นนี่ คือ

พอรู้ข่าวชาวบ้านก็แห่กันไปเต็มไปหมดเลยนะไม่ได้ดูงูนะไปจดเลขที่บ้านคุณป้า
กลับไปดูทะเบียนรถของกู้ภัยเลขอะไรแล้วก็ไปเสี่ยงโชคกันต่อไป เอออ้าวระวังใครจะเข้าห้องน้ำ
ดูชักโคกถ้ามันปิดอยู่ยิ่งยิ่งลุ้นหนักหน่อยเนอะ ขนลุกอะ ทำให้นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่มี
งูออกมาแล้วกัดเจ้าโลกอะ เออของผู้ชายใช่ไหมเห็นไหมมันก็มีเหมือนกันนะ ค่ะ